หอการค้าไทยเลือกจังหวัดนครพนมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมสัญจรครบรอบ เก้าสิบ ปีหอการค้าไทย
ระดมตัวแทนหอการค้าทั้งประเทศร่วมเปิดเวทีถกทิศทางพัฒนาเศรษฐกิจนายธนพัฒน์ทีฆธนานนท์ประธานหอการค้าจังหวัดนครพนมเผยว่ามั่นใจเป็นโอกาสโอกาสทองของจังหวัดที่จะได้
ศักยภาพเส้นทางเศรษฐกิจการค้าการท่องเที่ยวชายแดน
รวมถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยววัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น
คึกคักมากยิ่งขึ้นที่จะเป็นการสร้างรายได้ในจังหวัด
พร้อมฝากไปยังรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีคนที่

เดินหน้าพัฒนากระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีขึ้นภายใน สาม เดือน หก เดือน
โดยเฉพาะการท่องเที่ยวประเพณีท้องถิ่น
ที่จังหวัดนครพนมมีทั้งงานประเพณีไหลเรือไฟ
เป็นที่ตั้งขององค์พญาศรีสัตนคราชองค์พระธาตุพนม
ส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวสายศรัทธา
หากได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมากขึ้น
เชื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี